ติดตามข่าวอีกหนึ่งช่วงยาวแต่ว่าเป็นข่าวที่หลายคนตกใจกับข่าวนี้กับทนายตั้มนะ
ตกใจคือเราได้ยินชื่อของทนายตั้มเนี่ยอยู่บ่อยครั้งยิ่งโอ้โหช่วงปีที่แล้วนะ

เรื่องของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านไงก็โอ้โหเป็นชื่อคดีของทนายตั้ม
แล้วก็มีอีกหลายคดีเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อพิพาทกับคุณอัจฉริยะกับใครอีกหลายอย่าง
ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมคะตำรวจนำกำลังไปถึงบ้านทนายตั้มไปจับทนายตั้ม
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้ มันมีคดีที่ดาราสาวเอมมี่อเมเรียจาคอบ
ค่ะเขาถูกจับคาบ้านเลยนะกับแฟนนุ่ม
มีทั้งตาชั่งมีทั้งคือยาเสพติดอะค่ะอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วทนายตั้มเนี่ยไปเป็นทนายให้กับเอมมี่

ฝ่ายแฟนเนี่ยถูกจับเข้าคุกไปแล้วนะคะแต่ตัวเอมี่เนี่ยรอดตอนนั้นทุกคนก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ
สรุปคือยังไงทำไมเอมมี่รอดออกมาแต่ก็คือเอมมี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรมากมาย
แต่ก็คือบอกว่าแบบขอตัวนะคะเดี๋ยวคุณพ่อของเอมมี่ก็มาด้วย
ตอนนั้นทนายตั้มเป็นทนายให้แต่ล่าสุดวันนี้เนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกถนัดรักธรรมผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
นำกำลังไปบ้านทนายสิทธาที่เบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยนะคะ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ไปจับตามหมายจับศาลมีนบุรีในข้อหา
ให้การเท็จในศาลที่สำนักงานกฎหมายสิทธาเบี้ยบังเกิดอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
มาจับถึงบ้านเลย คือเรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมาจากคดีของเอมี่เนี่ยแหละค่ะ
เขาบอกว่าทนายตั้มกับพวกรวมสี่คนรับวิ่งเต้นคดีหรือถ้าเรียกเป็นภาษากฎหมายก็คือ
ค้าสำนวนคดียาเสพติดที่มีนายทอทอทหารเนี่ยนะ
ว่าจ้างทีมทนายความที่มีทนายตั้มแล้วก็ทนายออ่าง
ไปพูดคุยกับนายปุญญวัฒน์หิรันเตชะ
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดในเรือนจำให้รับผิดคดียาเสพติด
แล้วก็บิดสำนวนช่วยเหลือ เอมี่ เอมี่อเมเรียนี่แหละ อืม อืม
เนี่ยค่ะพอบิดเพราะว่าถูกจับในข้อหารเนี่ย
ร่วมกันให้เหลือเพียงข้อหาเสพยาเสพติดอย่างเดียวซึ่งอันนี้เนี่ย
เรื่องของการวิ่งเต้นหรือว่าช่วยให้ผู้ต้องหาหลุด
หรือว่าบิดสำนวนคดีเนี่ยนะคะมันผิดกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยทับสอง
หรือที่เรียกกันว่าขบวนการค้าสำนวน ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
ฐานร่วมกันนำสืบและแสดงพยานหลักฐานที่เป็นเท็จและเบิกความต่อสารด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
สารมีนบุรีก็เลยอนุมัติหมายจับลงวันที่ไว้ก็คือสามกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้
จังหวะที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปที่สำนักงานทนายความของทนายตั้มเนี่ยนะคะ
เขาตกใจเหมือนกันนะทนายตั้มก็มีอาการตกใจเล็กน้อย
แต่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจังหวะที่ถูกแจ้งหมายจับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็คุมตัวไปยังสอนอมีนบุรีตามหมายจับนะคะ
จากนั้นก็มีการคุมตัวทนายตั้มกลับมาที่บ้านพักที่
บ้านพักเลขที่ หนึ่งหกเก้าทับห้าสิบห้า ในอำเภอกระทุ่มแบนเหมือนกัน
มาหาเอกสารหลักฐานในคดี
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นตามหน้าข่าวอยู่นะคะ
ว่าทนายตั้มเนี่ยไปเป็นทนายให้กับเอมี่อเมเรียจาคอป
นักแสดงที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมค้ายาเสพติด
ถูกจับในคดีครอบครองไอซ์เจ็ดสิบกรัมยาอีสิบเม็ด
แล้วก็ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
ถูกบุกจับพร้อมกับนายปุญญวัฒน์แฟนนุ่มเนี่ยแหละค่ะ
ที่ห้องพักย่านสายไหมตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ตอนนั้นเองเนี่ยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ก็ไปยื่นหลักฐานร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แล้วก็ให้ปากคำต่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งมีพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะประธานระบุบอกว่า มันมีการวิ่งเต้น
มันมีการวิ่งเต้นให้เอมี่อเมเรียเนี่ยหลุดพ้นข้อหาร่วมกันค้ายาเสพติด
จำได้ไหมคะภาพนี้เราก็ได้นำเสนอไปนะ
ตอนที่เอมมี่ได้รับการปล่อยตัวออกมาคือกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรมากมาย
ตอนนั้นหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็ดีใจกับเธอด้วยนะ
ที่เธอไม่ต้องไม่ต้องโดนโทษหนักอะนะ
แต่ว่า เออแต่ว่าทีเนี้ยมันก็มีประเด็นเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนไปรับด้วยนะ
ว่ามันมีการวิ่งเต้นคดีให้เอมมี่เนี่ยหลุดพ้นข้อหาร่วมกันค้ายาเสพติด
เหลือเพียงแค่เสพยาเสพติดโดยเรียกรับเงินเนี่ยกว่าสิบล้านบาท
มีการทำเป็นขบวนการมากกว่า ห้า คน มีทั้งตำรวจ มีทั้งพลเรือน
ล่าสุดทนายตั้มก็มีการยื่น
เรื่องร้องเรียนให้คณะอนุกรรมการปปช.
แล้วก็รถตรวจการไฟฟ้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

อดีตผู้บัญชาการสตมด้วย

จริงตั้งแต่ทำคดีเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ทนายตั้มก็กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงเยอะ

คดีที่เป็นที่สนใจของประชาชนเนี่ย
ออกมาทางหน้าสื่อต่างเยอะ
ทนายตั้มยังมีการโพสต์ข้อความด้วยนะคะ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนี่
ตำรวจออกหมายจับผมคดีปลอมเอกสารที่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ตอนนี้กำลังนำตัวผมไปสอนอมีนบุรี
แฮชแท็กกลั่นแกล้งกันขนาดนี้เลย
โอ้โหคนแชร์คนกดไลค์เยอะมาก

คุณผู้ชม ลองดูนะคะจากเพจกราฟิกที่ว่าเป็นขบวนการค้าสำนวนเนี่ย

มันมีไฟล์บันทึกเสียงในเรือนจำมีนบุรี
ที่ยืนยันการซื้อบันทึกจับกลุ่มหมายเลขหนึ่งร้อยทับสอง
ก็คือหมายเลขคดีของนายปุญญวัฒน์ที่อยู่ในคุกแล้วเนี่ย
คนนี้คือแฟนหนุ่มของเอมี่อเมรีย
โดยผู้ซื้อก็คือ สิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
อันนี้อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญจนถึงขั้นทำให้สารออกหมายจับได้
ก็ต้องรอดูกันในศาลต่อไปว่ามันจะเป็นการกลั่นแกล้ง
หรือมันจะเป็นเรื่องจริงกันแน่